ก็แจกเรื่องของรูปของหลวงพ่อคูณใช่ไหม

เราก็แจกให้คุณผู้ชมไปซื้อหาจับจอง
เป็นเจ้าของเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้
แต่ว่าเหล่าบรรดาสาธุชนที่มีจิตกุศล
เขาก็ไปเปิดโรงทานแจกจ่ายอาหารฟรีให้กับ
ใครที่อยากจะมากราบไหว้หรือว่า
ไว้อะไรให้กับหลวงพ่อคูณด้วยเยอะแยะมากมายนะคะ

นี่คือบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษ

ตอนนี้นะคะเต็มไปด้วยบูธอาหารต่าง
มาจับจองพื้นที่แล้วก็ปรุงอาหารกันแบบสดเลยนะคะ
ดูค่ะเต็นต์ปรุงอาหารเต็นต์อาหารเป็นโรงทานเลยนะคะ
เยอะแยะมากมายนะคะให้กับประชาชนที่มา

ในงานพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณนะคะ
ให้ประชาชนที่เดินทางมาได้รับประทานกันแบบฟรีเลย
โดยทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้มีการจัดพื้นที่
ตั้งเป็นโรงทานเอาไว้แบบนี้
เพื่อให้ร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าที่มีจิตกุศลนะคะ
มาทำทานให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยนะเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
แล้วทุกคนที่มานี่อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ
เรามีเสียงจากผู้ใจบุญที่มาร่วมทำทานในครั้งนี้ให้ฟังด้วยค่ะ
เป็นครอบครัวค่ะแล้วก็เพื่อนๆมาช่วยด้วย
ช่วยๆกันส่งตังมาคนไหนมาไม่ได้ก็ส่งตังมา

เตรียมมาเยอะค่ะ รอบนี้รอบนี้ได้มาขนมปัง หนึ่งร้อยสามสิบ แถว
แล้วก็มีขนมปังอบอีก สามพัน บาท
อันนี้คือเพื่อนๆช่วยๆกันบริจาคเงินมานะคะ
ค่ะแจกหมดก็ก็พอในวันนั้น
ใครบริจาคเพิ่มก็เอาเพิ่มไปอีกค่ะ
ตามแรงกำลังศรัทธาที่เขาส่งส่งกันมาค่ะ

นึกถึงสิ่งที่ท่านทำให้กับจังหวัดของท่าน

นึกถึงความดีที่ท่านสอนมาว่าให้ทำรู้จักทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเสียงจากผู้ที่มีจิตศรัทธาในหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ
แล้วก็ตั้งใจที่จะมาทำทานให้กับคนที่จะเดินทางมา
วางดอกไม้จันทร์ให้กับหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ
มีร้านรวงเยอะแยะมากมายที่มาร่วมทำบุญร่วมงานบุญกันในครั้งนี้นะคะ
แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเขานอกเหนือจาก คำความสอนคำสอนดีๆของหลวงพ่อคูณ
ที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือน้ำใจของคนไทย
การทำทานให้กับผู้ที่แบบมาร่วมงาน
มันก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจไปด้วยกัน
เหนือจากเรื่องที่เราจะมาทำบุญอย่างเดียวตั้งใจมาอย่างเดียว
เราเป็นผู้ให้บ้างเราก็รู้สึกว่ามันมีความสุขไปอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
สายบุญที่แท้จริงนะคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเหมือนกัน
มารวมกันได้มาสร้างสรรค์สิ่งดีได้ให้
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ